ช่วงที่สองนะคะเดี๋ยวจะไปติดตามข่าวคราวของคุณอาสุรชัยสมบัติเจริญ
นักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ค่ะงานนี้ควงลูกสาวคนสวยน้องดิ้งกระมวลชนก
ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวแล้วนะจ๊ะ ใช่แล้วค่ะน้องดิ้งไม่เท่าไหร่
ที่หลายคนลุ้นเนี่ยก็คือโฉมหน้าของคุณอาสุรชัย
ว่าจะหล่อเป๊ะปังขนาดไหนหลังจากที่ทำศัลยกรรมกระชากวัยไปนานถึงสี่เดือน

จูงมือลูกสาวคนสวยดิ้งกมลชนกเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว
ด้วยการรับบทนางเอกในละครรีเมคชื่อดัง
ซึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่สุรชัยสมบัติเจริญก็ได้รับบทสำคัญด้วยเช่นกัน
และขอใช้โอกาสนี้เปิดเผยชมหน้าสุดเป๊ะปัง
หลังเข้ารับการทำศัลยกรรมใบหน้ากระชากวัยมาเป็นเวลา สี่ เดือน
โดยเผยว่าตอนนี้สมบูรณ์กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ส่วนตัวรู้สึกพอใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น
และยังไม่คิดจะเสริมหล่อส่วนไหนเพิ่มเติม
คงเหลือแต่ขั้นตอนของการปรับผิวพันธุ์ให้ดูเปล่งปลั่งขึ้นก็เท่านั้น
ซึ่งคาดว่าต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ด้วยเครื่องกระตุ้นคอลลาเจน
ลูกสาวคนสวยก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากชมคุณพ่อ
ว่าดูเด็กและหล่อขึ้นเช่นเดียวกับแฟน
รวมถึงหมอดูก็ยังทักว่าโง่เฮงดีขึ้นอีกด้วยค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่ต้องกลัวฮะคุณหมอก็ดูแลผมตลอดพอใจครับพอใจมากครับ
เพราะว่าก็ต้องเข้าใจอยู่ว่าอีกปีนี้๖๐แล้ว
จะไปทำปุ๊บปั๊บทีเดียวอะไรอย่างนี้ก็คงไม่ได้

วันนั้นไปพบนายกนายกบอกหล่อขึ้นหรือเปล่าเนี่ย อะไรเงี้ย
ขอบคุณมากนะครับไปไหนมาไหนทุกคนก็ให้กำลังใจกัน

คือสมัยก่อนผมจะเป็นคนตาที่แบบว่าตาเล็กอะ
พอไปทำรู้สึกแล้วตามันรู้สึกมันมีวาว
ขึ้นเขาก็บอกโอเคโงเห้งดีอะไรอย่างนี้
เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ